คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ก็ฉลองกันแหละคืนลอยกระทง
บางคนก็ไปดื่มก็ไปกินแต่ว่าเมาแล้วขับ
เกือบจะสยองแล้วแต่ฟังข่าวนี้ก็ขนลุกเบา
เพราะอะไรรู้ไหมเบนท์จอดอยู่แท็กซี่จอดอยู่ตรงด่านตรวจนะ
เขารอเข้าด่านกันอยู่ ชะลอชะลอชะลอ
รถเก๋งคันหนึ่งมาปึ้งปึ้ง
ชนตรงด่านตรวจเลยคุณผู้ชมอุ้ย ครับ
สยองสิเพราะว่าอยู่ตรงด่านตรวจก็ต้องเจอตรวจแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
สภาพน่ะเห็นไหมท้ายรถแท็กซี่กันชนท้ายหลุดออกมาแบบนี้
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นถนนสี่เลนแล้วตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่
เมื่อคืนเขาก็ต้องตั้งจุดไว้นะเพราะว่าเป็นคืนลอยกระทงฮะ จุดตรวจแอลกอฮอล์จุดตรวจความปลอดภัยนะฮะ ใช่ค่ะ

แท็กซี่สีส้มคันที่คุณผู้ชมเห็นนี่
แล้วท้ายรถแท็กซี่เนี่ยถูกรถโตโยต้าสีน้ำเงิน พุ่งมาชนนะคะ นี่นี่นี่ คันนี้ ครับ นี่คัน นี้นะฮะ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าผมอะนะ ครับ
ขับรถแล้วก็รับผู้โดยสารมาตามปกติเลย ลงอุโมงค์วงเวียนบางเขนมากำลังจะชะลอชะลอชะลอชะลอ
เข้าด่านตรวจปั้ง ชนท้าย แล้วรถเขาก็ต้องกระเด้งกระเด็นพุ่งไปข้างหน้าค่ะ โอ้โห เออ
เบนท์จอดอยู่ข้างหน้าก็โดนด้วย พวกผมเนี่ยรอเข้าด่านอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
นี่แหละคนขับเก๋งคันต้นเหตุที่เป็นคนมาชนก่อนนี่คือนายวิเชียนชุมภูโรนะคะ
เขาจริงจริงอะมีอาชีพขับวินนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกอ่า
ไหนเป่าหน่อยเป่าหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชม ว่าไงอะลองดูค่ะ ครับขึ้นไหม
ปาปาปาปาปาปาปาปาปาปาปาโอเค อะนะ เออ สองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โ หถ้า แดงแล้วตี๊ดตี๊ดตี๊ โอ้โ ฮ
แบบนี้แสดงว่า เกินอัตราเต็มคาราเบลฮะ ไม่ต้องสืบเกินค่ะ
เลขที่ออกสองศูนย์สองอุ้ยมัน เกินไปเยอะเลยนะคะ ครับ
ตำรวจก็คุมตัวนายวิเชียนเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ